เบรกนี้ค่ะมาที่พระเอกหน้าหวานนะคะ
อย่างเจมส์จิรายุนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเขาขอมาร่วมโครงการดีกับโครงการปันน้ำใจให้ชีวิตนั่นเองนะคะ
เพื่อร่วมสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั่นเอง

คุณผู้ชมค่ะซึ่งเจ้าตัวนะก็รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมเป็นกระบอกเสียง

เชิญชวนแฟนนะทั่วประเทศเลย
มาร่วมทำบุญใหญ่ด้วยการสร้างโบสถ์ที่จังหวัดพิศนุโลกด้วยค่ะ
ทอดกระถิ่นผมจะทำในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกา
พิศนุโลกครับผมที่อำเภอเนินมะปราง

คือตั้งแต่เด็กผมได้มีโอกาสไปทำสวน
กับคุณพ่อคุณแม่ที่บนเขาที่นี่อยู่แล้ว
อยู่แล้วแล้วก็เห็นว่าโบสถ์เนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กที่ผมไปอะ
เพิ่งเริ่มสร้างจนผมอายุเท่านี้ครับ

ตอนนี้ผมก็ได้มีการโพสต์ไอจีบ้าง
โพสต์ในเฟซบุ๊คบ้างแล้วก็บอกแฟนไปว่า
ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจจะร่วมบุญเนี่ย
ก็ผมเปิดบัญชีอันหนึ่งไว้ที่
ที่สำหรับมาสร้างอุโบสถอันนี้ครับ

ก็บอกแฟนไปเรียบร้อยครับผม
การสร้างโบสถ์เป็นบุญใหญ่ต้องมาร่วมด้วยช่วยกัน
แฟนคลับก็อย่าลืมเจมส์จินะจ๊ะมาบอกบุญขนาดนี้
มารถที่บริจาคได้นะคะธนาคารกรุงเทพสาขาชุมพรนะคะเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะคุณผู้ชมใบเสร็จจากการบริจาค
สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะจ๊ะ
อันนี้เอาบอกมาฝากกัน คือการทำบุญเนี่ยยิ่งให้ยิ่งได้จริงนะ
อย่างตัวท็อปในวงการบันเทิงบ้านเราดิฉันไม่ต้องเอ่ยชื่อ
คือเขาทำบุญใหญ่มากแต่สิ่งที่เขาได้กลับมา
มันใหญ่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นทั้งความรักจากบรรดาแฟนคลับ
รวมไปถึงงานแล้วเงินที่กลับมาหาเขาแบบมหาศาล
อันนี้ไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน